เขาบอกว่ามีสัตว์แปลกเป็นสัตว์ลูกครึ่ง

หลายคนก็บอกว่าถ้าเป็นพวกสัตว์ลักษณะแบบนี้

แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นเขาบอกว่ามันคือ
ครึ่งคางคกกับครึ่งอึ่งครับ
เฮ้ย
อธิบายสิ คางคกกับอึ่งมารวมกันเหรอ
มันเหมือนคางคกแต่ว่ามันก็
หน้าไงคุณดูหน้ามันหน้าเหลี่ยม
แล้วก็ผิวตะปุ่มตะป่ำคือคางคกเลยอะ

เขาบอกลำตัวรูปร่างลักษณะมันเหมือนอึ่ง
คือพองพองเออ

พอชาวบ้านเขาไปเจอเจ้าตัวลักษณะอย่างนี้
ผมไม่กล้าบอกเลยมันคืออะไรอะ อึ่งเผาอะเออมันจะเป็นคางคก อึ่งเผา

ดู ดูหนูดูอ้าปากเลยอ้าปากเลยอะ งงดิ เราก็งงเหมือนกันเอามาให้ดูรูปร่างลักษณะมันเป็นอย่างนี้
จับได้ มาช่วยกันคิดวิเคราะห์เขาบอกเขาจับได้เจอเนี่ยแปลกประหลาดเลยเอามาเลี้ยง
ลองจับดูระวังพ่นยางได้เปล่าไม่รู้นะเออเอาชาวบ้านจับกลุ่มคุยกันแบบนี้
จับมือจับมือ อ้าว shake hand อยากรู้ชาวบ้านเขาคุยอะไรกันไปลองฟังกันหน่อยฮะ จับพุงด้วย ถ้าเบิ้งยังสีมันเป็นเลขเจ็ดมาถ้าเบิ้งยังสีมันเป็นเลขสามเนี่ยเนี่ยนี่
เบิ้งยังสิเออเนี่ยมันมันมาจังสิ เออ สามเจ็ด เอ็นเลขหนึ่ง ไหนเอาจังสิกันแล้วกันหนึ่งเจ็ดสามเนี่ย โอ้เป็นไงตามนั้นเลย
เออใช่ คุณคุณคุณอึ้งลิ้นจุกปากเลย
คือหงายท้องมามันเหมือนอึ่งอ่างจริง เออแต่เนี่ยถ้ามองอย่างเงี้ยดิฉันก็ว่าเป็นคางคก ใช่ไหมล่ะ
เออ ถ้ามองเหมือน คางคก ผิวมันใช่เลย แต่เมื่อกี้คือกำลังมองว่ามุมมุมไหนที่จะเหมือนอึ่งอ่างก็คือมุมที่เขาหงายขึ้นมาดูท้องเมื่อกี้แหละ
ครึ่งคางคกครึ่งอึ่งงั้นเราเรียกมันว่า

โอ้ต้องทำยังไงเนี่ยถึงจะรู้เนี่ยฮะ ตรวจ ดี เอ็น เอ ไหม
เป็นตัวนี้เลยว่ามันมายังไงไอ้สัตว์รูปร่างประหลาด

ไม่ต้องเรียกตามดิฉันก็ได้ดิฉันไม่ว่าอะไรหรอก
เอาให้ดูกันแล้วกันนะคุณผู้ชมดูอะไรที่มันแปลกที่